จะว่าไปคู่พี่น้องคนบันเทิงบ้านเราเนี่ยหน้าตาดีกันหลายคู่นะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เป็นกระแสถูกพูดถึงกันอยู่นะฮะ
ก็คือครอบครัวของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณกับน้องสาวเจนิสค่ะ
ดูซิว่าความสวยจะแตกต่างกันหรือเปล่าค่ะ

เขาบอกว่ามากันที่คนพี่นะคะอย่างนางเอกสาวเจนนี่เทียนค่ะ

อย่างเจนิสชาลิสาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
เธอมาทางสายสวยส้นใส
ดูดูสิจ๊ะเทียบความสวยให้เห็นกันจ่ะค่ะ

พี่น้องเนี่ยกินกันลงซะที่ไหนล่ะคุณสวยไม่แพ้กันเลย
นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของความสามารถของสองสีพี่น้องนะคะ
คนนึงเนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วเป็นนางเอกตัวท็อปของวงการบันเทิง

เห็นทีหัวบันไดบ้านของเจนนี่เทียนไม่แห้งอย่างแน่นอนนะคะ
ก็ครบเครื่องครบครันเนาะบ้านนี้

สวยแต่ว่าคนเล็กก็หล่อ

แล้วก็โปรไฟล์เลิศกันทั้งคู่เลย